หลังจากมีการปล่อยคลิปเสียงสาวปริศนาพาดพิงว่านายตำรวจใหญ่นั้นมีเอี่ยวกับเรื่องของคดีหวย สามสิบ ล้านนะครับ
ล่าสุดนายตำรวจใหญ่ก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้ครับ
ล่าสุดก็มีการปล่อยคลิปเสียงที่สามออกมาอีกหนึ่งคลิปด้วยนะครับ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมทยอยเผยแพร่คลิปเสียงสาวปริศนาที่อ้างตัว
แล้วก็พูดพาดพิงถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ระหว่างครูปีชาไคร่ครัวแล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจระดับสูงนายตำรวจที่ทำคดีอายการและก็นักกฎหมายนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดคลิปเสียงที่
พร้อมระบุว่าบทสนทนาดังกล่าวเป็นการพาดพิงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และผู้บังคับการปราบรามติดต่อให้อีกฝ่ายถอนฟ้องเพื่อแลกกับการช่วยเหลือในบางกรณี
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคลิปนี้กันหน่อยนะครับ

อ่าแล้วของพี่คะที่ตอบมาหามาหาป่ายนี่คือเริ่มที่ฟ้าเหรอ

ของของที่เขาติดต่อมาหา มาหาป่า
กพันธ์เดินทางมาที่ศาลแพ่งนะฮะที่รัชดาพิเศษครับ นำเอก
หลักฐานไปเขียนคำร้องให้คุ้มครองชั่วคราวหลังจากที่มีคลิปเสียงบทสนทนา
ก็คือเธอชื่อกระหนกพันธ์หมวกสวัยนะฮะแล้วก็มีการพูดกับเพื่อนผ่านทางไลน์
เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีหวยสามสิบล้าน
ก็คือฟ้านี่แหละครับโดยเอ่ยพาดพิงชื่อในตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็
รองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาแล้วก็เตรียมฟ้องร้องนายอาจริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แล้วก็แอดมินเพจต่างด้วยแล้วก็บอกว่าที่มีการนำคลิปไปเผยแพร่นะฮะ
ไปฟังเสียงของฟ้าหน่อยครับ สามคนเป็นเสียงพี่เลยไม่ได้ปฏิเสธเลย
เป็นเสียงพี่ ไลน์กลุ่มค่ะไลน์กลุ่มแล้วถูกถูกอัดเสียง
คลิปมันมีการตัดต่อค่ะคลิปตัดต่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วก็ใส่ร้ายเรานะคะแล้วก็ปลุกระดมให้เกิดความเกลียดชัง
เรื่องที่เราคุยกับเพื่อนเนี่ยที่มันโดนแอบอัดเสียงมาแล้วเอามาปฏิปต่อให้มันเป็นเรื่องเป็นราวถึงถึงขนาดฟ้าเนี่ย
มันก็เลยพาดพิงไปหลายหลายคนเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยมันไม่ได้ละ
ผู้ชายผู้ชายคนนี้คือแย่มากบอกตรงเลยนะ
แย่มากแล้วก็ไม่ควรที่จะมีหน้ามีตาในสังคมด้วย
การที่โจมตีผู้หญิงให้เสียหายขนาดนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายเขาทำกัน
เราก็ยอมรับว่าเราทำเราพูดจริงเราพาดพิงจริง
แล้วเราก็ฝากขอโทษผู้ใหญ่ บุคคลที่เราพาดพิงด้วย
ก็ยอมรับว่าพูดฝากขอโทษไปยังสองท่านเมื่อสักครู่ด้วย
ทีนี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาถามว่าท่านเนี่ยกังวลไหม
เพราะว่าคลิปเสียงเนี่ยพาดพิงถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายด้วยกันเนี่ยนะคะ
พบตรบอกแบบนี้บอกว่าก็ไม่รู้สึกกังวลกับคลิปเสียงที่ออกมา
แล้วก็มีกระแสข่าวว่ากลุ่มพยานครูปรีชาจะออกมาฟ้องร้องเหมือนกัน
ถามว่ากังวลไหมก็ไม่กังวลค่ะ
พบตรบอกว่าเตรียมตรวจสอบว่าถูกพาดพิงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ก่อนที่จะพิจารณาว่าจะมีการฟ้องกลับหรือไม่เนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งท่านที่ถูกพาดพิงในคลิปทั้งสามคลิปด้วยกันเนี่ยนะคะ
ก็คือพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็ยืนยันว่าไม่กังวลกับคลิปเสียงดังกล่าวนะ
แต่ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวกับกระแสข่าวในโลกออนไลน์มากกว่า
ผู้รับสื่อมีความเชื่อคล้อยตามกับคลิปเสียงที่เผยแพร่ออกไป
โดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบส่วนที่ผ่านมาพยายามกำชับให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
ใช้ความอดทนในการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่โต้ตอบกลับ
แต่พอตำรวจนิ่งเฉยกลับมีกระแสเรื่องของการรับเงินเกิดขึ้น
ยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยพูดคุยหรือรู้จักกับ
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้ามาก่อน

จะมีการฟ้องกลับหรือไม่อย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์
ซึ่งชุดทำงานพิจารณาคลิปเสียงดังกล่าวบอกว่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบดูว่าเป็นคลิปเสียงต้นต่อมาจากไหน

แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นของจริงเข้าข่ายความผิดข้อหาไหนด้วย
ทำไมต้องหวั่นไหวในเมื่อเราไม่ได้ทำ ในเมื่อความจริงก็คือความจริงอย่างที่บอกนะมันก็ ก็ต้องทำงานไปนะก็ไม่ต้องวิตกอะไรเดี๋ยว ให้ทางคณะทำงานเขาเขาพิจารณากัน นะบางบางเรื่องไม่ทำเลยเขายังหาว่าเราทำเลย ใช่ไหมบางทีไม่ได้สั่งไม่ทำเลยก็ยังหาว่าเราทำพูดคุยอยู่ว่าให้อดทน นะทุกคนก็อยู่ในกรอบในแถว
ก็นิ่งมาตลอดเห็นไหมไม่มีการโต้ตอบเลย

พอบอกว่านิ่งบอกว่ามีจ่ายตังค์เลยนิ่งอะไรอย่างนี้
ในเรื่องนี้ก็ติดตามกันได้ต่อกับความคืบหน้ากับเรื่องนี้
เรื่องของคลิปเสียงเรื่องของหลักฐานว่าพาดพิงถึงใครกันบ้าง
ติดตามในถามตรงอีกสักครู่หลังจบข่าวเย็นของเรานะครับ ค่ะ